คุณผู้ชมไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกฮือฮาอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
เมื่อวานนี้เรื่องของหลวงพ่อจีวรบินเป็นยังไงฮะ
นี่ทำเป็นเหรียญหลวงพ่อจีวรบินออกมาเลยนะ
เป็นรูปของพระซ้อนมอเตอร์ไซค์จีวอนปลิวไหวออกมา
เมื่อวานี้กลายเป็นประเด็นข่าวที่หลายคนติดตาม
จะเช่าบูชาหลวงพ่อจีวรบินดีไหมหรือเช่าไปแล้วจะมีอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรขลังยังไงบ้าง
นี่ฮะเมื่อวานี้มีภาพหลวงพ่อรวยหรือว่าพระครูสุขุมธรรมธาดาเจ้าอาวาส
วัดมาบตาพุธพระเกจิชื่อดังจังหวัดระยอง
ขณะที่ท่านสาธิตการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีเหรียญของหลวงพ่อที่เรียกว่าหลวงพ่อจีวรบิน

ซึ่งตรงกับภาพในแม่พิมพ์เหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นจีวอนบิน
ด้านหน้าจะมีตัวหนังสือระบุว่าแคล้วคลาดปลอดภัย

เพราะตอนหลังนะคุณคนจีนชอบของขลังบ้านเรา
ชอบเหรียญชอบอะไรของบ้านเรามาหาเช่าบูชากันเยอะเลย
ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นยันสามแถวมีตัวหนังสือบอกว่า
สุขุมธรรมธาดาหรือว่าหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับ
วัดมาพตะพุธแล้วก็ค้าขายร่ำรวย
ผู้จัดสร้างเหรียญอ้างว่าจัดสร้างในนามวัดมาบตาพุธ
และจะนำปัจจัยสร้างสาราหลังใหม่ของวัดมาพตะพุธ
นำปัจจัยต่างมาสร้างสาราหลังใหม่ของวัดมาพตาพุธนะฮะ
โดยจะนำเหรียญดังกล่าวเนี่ยไปแจกให้ผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะคนขี่มอเตอร์ไซค์ ค่ะ
อาชีพขับรถรับจ้างขับรถขนส่งส่งอาหารทั่วประเทศ
คุณผู้ชมพกไว้มีไว้แคล้วคลาดปลอดภัย
เช่นหลวงพ่อที่จีวอนบินแต่จะคุ้มครองดูแลท่าน
แต่ทีนี้มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่า

จะมีเป็นภาพของหลวงพ่อไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
และจีวอนปลิวบินว่อนแบบนั้นได้ยังไงนะครับ

หลายคนที่อาจจะเล็งอยู่นะจะเช่าบูชาได้ไหมยังไงบ้าง
ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะเพจเฟซบุ๊ควัดมาบตาพุธจังหวัดระยอง
โพสต์ชี้แจงบอกว่าทางวัดไม่อนุญาตให้มีการจัดสร้างเหรียญ
หลวงพ่อรวยรุ่นจีวอนบินตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะ
เนื่องจากผู้จัดสร้างเหรียญออกแบบเองโดยไม่ได้ขออนุญาตทางวัดก่อน
ซึ่งพระครูใบดีกาพิสิทธิ์ผู้ควบคุมการจัดสร้างท่านอาภาษณ์
ท่านรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลท่านไม่รับทราบเรื่องนี้เลยนะครับ
ไม่ได้ตรวจพิมพ์เหรียญตรวจแม่พิมพ์เหรียญแต่อย่างใดเลย
อยู่ก็ไปแชร์ข้อมูลกันในโซเชียล
ส่วนภาพที่เห็นหลวงพ่อรวยท่านซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ย
ความจริงก็คือหลวงพ่อรวยท่านกำลังจะขึ้นอุโบสถ
เพื่อเข้าพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลบารมีแปดสิบแปด
แต่ทีนี้ถูกขอให้ไปนั่งรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก่อน

แล้วก็หลวงพ่อรวยไม่รู้นะไม่รู้เจตนารมณ์ของคนที่ให้นั่ง

มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าโอ้โหหลวงพ่อรวยท่านเจ้าอาวาส
ท่านนั่งรถแบบนี้แสดงว่าท่านอนุญาตให้มีการจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นจีวรบิน
จริงไม่ใช่เลย ไม่เกี่ยวเลยแล้วอย่างหนึ่งคนในภาพ ไม่ใช่ฮะ
คนในภาพก็แบบเห็นบอกว่าเป็นชาวบ้านใช่ไหม

แต่ทีนี้คุณถ้าเกิดเอาภาพแบบนี้ไปใช้
มันจะเกี่ยวกับเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยไหม
เพราะว่าเขาเอาภาพเนี่ยเป็นลักษณะภาพที่ไปถ่ายตอนที่ชาวบ้านมาร่วมพิธีใช่ไหม
แล้วก็ลักษณะเหมือนเอาภาพไปโปรโมทไปใช้ในการโฆษณา ต่างอะค่ะ
สรุปนะทางวัดไม่ได้อนุญาตให้มีการจัดสร้างใดสำหรับเหรียญรุ่นจีวอนบินเนียน
ขอประกาศไว้ให้ทราบโดยทั่วกัน
ทางวัดโพสต์ออกมาแล้วนะฮะ
สรุปก็ดับฝันแล้วสำหรับเหรียญรุ่นหลวงพ่อจีวรบิน